คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่เรื่องราวดีของทูตสิ่งแวดล้อมกันหน่อยดีกว่านะฮะ
ล่าสุดก็มีดราม่าให้ต้องเคลียร์กันอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่อดีตคนรักเนี่ยน้องเต้ยจรินพร

ลงรูปปุ๊บยังไงมันก็ดูดีแฮปปี้กันดี
กระแสมาเลยคุณทั้งฝั่งที่เชียร์บอกว่า
คู่นี้ยังไงก็แล้วแต่รีเทิร์นไหมรักกันเหมือนเดิมเถอะ
ส่วนอีกฝั่งนึงก็บอกว่ากาดอกจันทร์นะนิดนึง
ควรจะให้เกียรติแฟนคนปัจจุบันของอเล็กซ์ด้วย
ก็คือคุณเจนนี่เออเจอแบบนี้อเล็กซ์ก็เลยขอเคลียร์กันหน่อยค่ะ
คือเล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมคือทั้งเต้ยทั้งอเล็กนี่นะคะ
แล้วก็แม้ว่าเขาจะจบความสัมพันธ์แบบก่อนหน้านี้เป็นแฟนกันนั่นแหละ
อันนี้ก็รู้อยู่แล้วแต่ก็เลิกรากันไปแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้
เล็กก็บอกว่าเรื่องงานและโครงการต่างมันยังทำอยู่ทำต่อเนื่อง
เขาไม่ได้ทำแบบจัดฉากนี่เขาทำกันจริง
ก็ได้คุยกับเต้ยมาตลอดแล้วอเล็กซ์ก็ย้ำความสัมพันธ์กับเต้ยว่า

เพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยกันดูแลโครงการค่ะ
เล็กซ์บอกเลยว่าขอบคุณแฟนจริงที่ชอบความน่ารักของตัวเขาเอง
อยู่กับเต้ยแต่นอกจากจะสนใจความน่ารักแล้วเนี่ย
อยากให้สนใจปัญหาสิ่งแวดล้อมมากกว่า
อเล็กว่าอย่างนั้นนะคะ
เราพัฒนา relationship ของเรา
มาในรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเออมันก็คงเป็นเพื่อนกันแบบนี้ไป

เราไม่ได้ต้องการที่จะให้แบบเข้ามาเพื่อมาสร้างกระแสในทางด้านคู่จิ้น

แต่มันก็เอาวะก็ได้วะมันก็แบบ
ยืนยังหล่อตอบแล้วหล่อหล่อคุณผู้ชมค่ะนะคะ

อะตอบเรื่องงานกันไปแล้วแวะมาส่องเรื่องส่วนตัวเขานิดหนึ่ง

เป็นน้ำพักน้ำแรงของอเล็กซ์ค่ะ
เก็บเงินมาตั้งยี่สิบปีคุณผู้ชมนะฮะ
ในวงการเขาก็แบบเก็บหอมรอมริบมานะคะ
เล็กก็ไม่ขอเปิดเผยมูลค่านะ
แต่คุณผู้ชมดูจากตาเปล่าเอาแล้วกันว่ามันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
คือสร้างเนี่ยไม่ได้จะอยู่ตัวคนเดียวนะบ้านใหญ่ขนาดนี้

มาอยู่ในสมาชิกกันหมดเลย

แต่ว่าจะเป็นเรือนหอเรือนใจในอนาคตหรือเปล่า
กับสาวเจนนี่ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
บ้านหลังนี้เราได้มาด้วยความฝันครั้งแรกเลย

เป็นเรือนหอหรือเปล่าก็ต้องต้องรอฝั่ง

ตอนนี้คิดว่าไม่พร้อมแต่ว่าคิดว่าแต่อยากมี

อยากจะเป็นคุณพ่อพาลูกไปเตะบอลทุกวันเสาร์

แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้

ก็ถือว่าวางแพลนอะไรทุกอย่างไว้ดีนะคุณผู้ชม
แต่ว่าตั้งแต่เปิดเผยมาว่ามีความรักครั้งใหม่นี้นะ

คุณเจนนี่เขาเป็นสาวนอกวงการเนาะ
แล้วก็ไม่ได้บอกจำนวนปีที่คบกับคุณเจนี่ด้วย

วันนะคะขอให้ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็สมบูรณ์แบบไปเรื่อยนะคะ
แต่ดูจากการตอบคำถามนี่คือคิดถึงอนาคตแล้วนะ
อยากจะเป็นคุณพ่อพาคุณลูกเตะบอลอะไรอย่างนี้นะ
วยพรให้ความรักครั้งนี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ